เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานานแล้วคุณผู้ชมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว
แล้วก็ออกมาได้รับการปล่อยตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าของกลางเนี่ยยังคงไปอยู่ที่โรงพักสนบางขุนนนท์ในกรุงเทพมหานคร
แต่ประเด็นเนี่ยมันเป็นประเด็นหลอนที่เกิดขึ้นบนโรงพัก
คือต้องบอกว่าเรื่องลือมากกับกระเป๋าผีสิง
เพราะเขาบอกว่าตำรวจที่ไปเข้าเวรเนี่ย
บางทีได้ยินเสียงกระเป๋าลากเองอยู่ข้างบนคือมันถูกเก็บไว้ชั้นบน ค่ะชั้น
บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องคร่ำครวน
ขนหัวลุกกันไปตามกันเขาเลยเรียกว่าเนี่ยมันต้องเป็นกระเป๋าใบนี้แหละ
บางคนนะคะตำรวจเล่าบอกว่าอยู่ดีๆกระเป๋าก็หมุนติ้วขึ้นมาอย่างนั้นนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่ตำรวจเองก็หวาดผวาถึงกับไม่กล้าที่จะอยู่ในโรงพัก
ช่วงแรกๆที่เจอเหตุการณ์เนี่ยบางตำรวจบางท่านเนี่ยมานั่งอยู่หน้าโรงพัก
คือแบบไม่ขอเข้าเวรในสอนอก็แล้วกันอยู่ข้าง หน้าเอาใช่นะคะ
และจากเหตุการณ์หลอนตรงนี้นะคะวันนี้เองของกลางกระเป๋าใบนี้
ได้มีการถูกนำไปชาปนกิจคือมีการทำพิธีชาปนกิจ
เหมือนกับการเผาศพชาปนกิจศพทุกอย่างเลยค่ะ
เป็นไปตามความเชื่อแล้วก็เป็นไปตามความสบายใจของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
หลังจากเกิดกระแสฮือฮาเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องวิญญาณในกระเป๋าเดินทาง
ใบนี้คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปว่าเป็นของกลาง
ในคดีฆ่าหันศพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วอะค่ะ
และกระเป๋าใบนี้เป็นของกลางที่ถูกเก็บไว้บนชั้นสี่ของโรงพักสนบางขุนนนท์
เรื่องลือสะพัดทั้งโรงพักเลยล่ะค่ะ
ว่ากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าผีสิง

มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้น
แล้วก็ทำให้ตำรวจขนหัวลุกอยู่เป็นประจำ
ถึงขั้นมีการจัดทำบุญที่โรงพักก็มีมาแล้ว
ถึงแม้ว่าคดีจะสิ้นสุดไปแล้ว

แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีใครที่จะกล้าไปแตะ
หยิบกระเป๋าใบนี้ไปทำลาย

เป็นภาพที่พันธุ์ตำรวจเอกสำเริงอำพันธอง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางขุนนนท์เขามอบหมายนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่นำกระเป๋าเดินทางใบนี้
ไปเผาทำลายทิ้งที่วัดเจ้าอามแขวงบางขุนนล
ในเขตบางกอกน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
กราคมแล้วค่ะมีการไปเผาทำลายกระเป๋า
มีการนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาทำพิธีจุดเทียน

แล้วก็นำสายสิญจน์พันรอบกระเป๋าค่ะ
ก่อนจะนำไปบริเวณหน้าเมนเผาศพ
มีการสวดอุทิศส่วนกุศลวางดอกไม้จันทร์

เหมือนกับพิธีชาปนกิจทุกอย่างเลยล่ะค่ะ

ก็พากันวุ่นวายกันทั้งโรงพักเลย
ทีนี้ตำรวจที่มาทำพิธีชาปนกิจ

ตำรวจที่เป็นเจ้าของคดีอะค่ะคนที่ทำคดีฆ่าหันศพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ก็คือพันธุ์ตำรวจโทพรชัยศรีมุนค่ะเป็นสารวัตรสอบสวนสนบางรักนะคะ
คนนี้แหละเจ้าของคดีเลยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
หลังจากที่เกิดคดีฆ่าหันศพแล้วเนี่ยคือผู้ต้องหาเนี่ย
เขาสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฆ่าสามีตัวเองใช่ไหมคะ
หั่นศพแล้วก็ยัดชิ้นส่วนศพไว้ในกระเป๋าใบนี้แหละ พอเป็นเรื่องเป็นราวจับตัวคนร้ายอะไรกันได้เนี่ย
พอกระเป๋ามันเป็นของกลางอะค่ะก็ต้องถูกนำมาเก็บเอาไว้ที่โรงพักสอนอบางขุนนนท์
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเอาไปเก็บไว้ที่ห้องขังด้านล่างปรากฏว่าเกิดเรื่องค่ะ
ดาบตำรวจนายหนึ่งปฏิบัติหน้าที่สิบเวรอยู่หน้าห้องขังไง
อยู่ก็เห็นกระเป๋าใบนี้หมุนรอบตัวเองหลายรอบ ค่ะ
ไม่มีใครไปแตะไม่มีใครไปจับแต่มันหมุนเองอะ แล้วมันไม่ได้หมุนรอบเดียว โอ้มันน่ากลัว
ถ้ารอบเดียวเรายังพอหลอกตัวเองได้ว่าเออมันลมพัดหรืออะไรก็ว่าไป
หมุนไม่หยุดเลย ตำรวจก็ค้นนะคะ อ๋อมันผิดธรรมชาติอะนะ
ดาบตำรวจนายนั้นอยู่ไม่ได้แล้ววิ่งออกมาอยู่หน้าโรงพักทั้งคืน
เข้าไปอีกเลย ส่วนไม่พอยังมีอีกเขาบอกว่าฝ่ายสืบสวนที่อยู่บนชั้นสามของโรงพักเนี่ย
เขาบอกว่าใครที่ขึ้นไปชั้นสี่เนี่ยนะจะรู้สึกขนลุกแปลก
เพราะว่าหลังจากที่อยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย
เกิดเหตุการณ์นี้เขาก็ย้ายมันไปเก็บชั้นสี่อ่า
ไม่มีใครขึ้นอีกเลยค่ะชั้น สี่ กลายเป็นว่า ชั้นสี่ไม่มีใครกล้าขึ้นไปเลย
ร้างไปเลยจนสุดท้ายเนี่ยเอากระเป๋าไปเผาตามตามความเชื่อเผาทำลายซะ
จะได้เรียกขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยทุกคนจะได้เฮ้อ
มีกำลังใจปฏิบัติงานได้เต็มร้อยสักที สบายใจกันหน่อยนะคะ
มีแต่ได้ยินลูกน้องหรือว่าเจ้าที่ตำรวจเขามาเล่าให้ฟังว่าเออเขาเคยเห็น
แปลกแปลกขึ้นมาชั้นสี่อ่าแปลกแปลกก็คือหนึ่งไอ้
เวลาเดินก็จะมีคนเดินตามอย่างนี้แต่

เดินตามแล้วก็เวลาเดินขึ้นมาตอนคืนเดินคนเดียวอย่างนี้
คือจะมีคือมีความรู้สึกว่าขนลุกอะ
แต่ว่าอันนี้เราไม่เคยเจอกับตัวเอง
เจ้าที่ตำรวจบางนายก็เหมือนขี้กลัวขี้กลัว
แต่ว่าถ้าเกิดว่านำไปทำลายแล้วก็น่าจะไม่กลัวแล้ว
ส่วนความเป็นมาความเป็นไปของกระเป๋าใบนี้เนี่ย

สำหรับกระเป๋าสุดเฮี้ยนใบนี้เป็นของกลางในคดีฆ่าหันศพเมื่อปี สองพัน
ผู้ต้องหาก็คือนางสาวพรสุรีดีแผ่วอายุสามสิบหกปี
เกิดอาการคุ้มคลั่งอ้างตัวเป็นร่างทรง
แล้วก็ลงมือฆ่าสามีคือนายประสิทธิ์ศรีสมบูรณ์บุญญานนท์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี

ก่อนลงมือฆ่าหันศพนะคะโดยตัดศีรษะแยกหัวข้อมือข้อเท้า
แล้วก็ยัดใส่กระเป๋าเดินทางก่อนจะเอาไปทิ้งลงไปในคลอง
กระทั่งตำรวจตรวจสอบพบแล้วก็นำไปเก็บไว้ที่โรงพัก
ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องราวสุดหลอนที่เล่าให้ฟังมานี่แหละค่ะ